ว่าคนไทย
เพื่อคนไทย

ก็ความฝันตั้งนานแล้วกว่าจะได้

กว่าจะได้ซื้อได้ก็เจ็ดปีกว่า

ดูมาหลายคันอยู่ แต่มาได้คัน
สงสัยดวงมันจะได้คู่กันมั้ง

ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ รู้จักกันได้ยังไง อืมคือตอน ก็เริ่มจากไปดูหมวกกันน็อกก่อนนะ
เรามีมอเตอร์ไซค์แล้ว มีแล้วโอเค ปีโป้เป็นคน มีแล้วมี

À. Không luộc được.

ชีวิตจริงหลังหลังเกม
น้องก็เป็นคนเฮฮา สนุก

ปิโป้เคยพาแฟนเปิดตัวที่นี่ยัง

ครับเลยครับ น้อง ใช่ครับ ฝ้าย ที่

เลี้ยงตั้งแต่ยังไม่มีขนเลย
โบโบครับยัง

บ่แม่นมาว่าแล้วก็บ่ได้ใจนาง
หว่านแหลงทางก็ดักใจนาง

อาจจะ ดูเข้มแข็ง

แต่นอกสนามเขาเป็นคนขี้เล่นครับ
แล้วก็ตัวฮาตัวฮาของทีม

ขี้เล่นหยอกล้อคนอื่นไปทั่วอะไรอย่างนี้
แล้วก็เวลาเห็นเขาเล่นก็ดุดันดีครับ
เป็นกองหน้าคนสำคัญในอนาคตครับครับผม
เห็นเลี้ยง เก่งเหมือนกัน

โรนัลโด ชอบ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขาเลย ทำไม
ทุกอย่างเลย ยังไงยังไง
ไม่เคยเครียดเลย ครับยิ้ม สวัสดีครับ อ่าอ่า
แปลงบ้านนิดหน่อยแต่ก็จะอยู่ในขอบเขตประมาณนี้แหละครับ

คุณมากที่ยังเชียร์ยังไงก็ต้องการพวกคุณอยู่

ที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทย

และไม่ลดละความพยายามเพื่อที่จะไปให้ถึงฝัน
ไม่แน่นะครับสักวันหนึ่ง
เราอาจจะมีกองหน้าดาวโรดของทีมชาติไทยคนใหม่
เหมือนกับนักเตะทัพช้างศึกไทยของเราในวันนี้
อย่าง สิโรธ ฉัตรทอง
คนหนึ่งครับก็ อยาก

ให้กำลังใจด้วย ผมจะ

เพื่อชัยชนะจะเชียร์สุดแรงใจเราจะเชียร์
บอลไทยเพื่อคน